คนขี่เนี่ยคาดว่าขี่มาเร็วไม่คุ้นชินกับเส้นทาง
รถจักรยานยนต์กับตัวคนขี่เนี่ยกระเด็นกันไปคนละทาง
จักรยานยนต์ติดอยู่บนท่าน้ำตัวคนขี่ตกลงไปในน้ำตกลงไปในคลองค่ะ
เสียชีวิตเลยนะคะแล้วคนที่เขา
อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าอ๋อเห็นแล้วจักรยานยนต์คันนี้ขี่มาเร็วจริง
ตำรวจนครบานพระขนงค่ะได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แหกโค้ง
อยู่ที่บริเวณใต้สะพานข้ามคลองประเวทบุรีรม
คนขี่รถจักรยานยนต์น่าจะไม่ชำนาญเส้นทาง
ก็เลยรถแหกโค้งเสียหลักร่างพุ่งตกลงไปในคลอง
ก็เสียหลักล้มคว่ำอยู่ที่ท่าน้ำใต้สะพานข้ามคลองประเวศบุรีรมย์อะค่ะแต่ตัวคนขี่อะไม่อยู่ตรงจุดที่พบรถจักรยานยนต์เพราะตัวคนขี่นู่นค่ะกระเด็นตกลงไปในน้ำนะคะทางอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำ
ต้องงมไปหาร่าง สุดท้ายก็นำร่างของคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ขึ้นมาได้ชื่อว่านายรุ่งฤทธิ์จักสุแก้ว
อายุสามสิบเอ็ดปีก็เสียชีวิตนะคะตามตัวเนี่ยมีร่องรอยถลอกเต็มตัวไปหมดค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะจุดตรงนี้มีการก่อสร้างต่อหม้อรถไฟฟ้า
เป็นทางโค้งโค้งขวา ก็เป็นเส้นทางกลับรถใต้สะพานนะคะ
มีแท่งแบรีเออร์กั้นอยู่แต่ก็เปิดช่องทางให้รถสามารถวิ่งได้
เพื่อไปทางวัดขจรสิรินะคะระยะทางจากแบรีเออร์
ไปจนถึงราวเหล็กท่าน้ำเนี่ยห่างกันยี่สิบเมตรจุดตรงนี้ค่ะ
เป็นทางกลับรถด้วยบริเวณราวเหล็กกั้นท่าน้ำ
เปิดช่องกลางเนี่ยนะคะกว้างประมาณสักเมตรหนึ่ง
เพื่อให้ชาวบ้านใช้เป็นทางลงท่าเรือ พอสังเกตดูบริเวณพื้นคอนกรีต
มีร่องรอยเป็นรอยครูดนะคะยาวเลยสองสามเมตรเลยนะคะ
ก่อนจะไปถึงจุดที่รถจักรยานยนต์ล้ม
หมายความว่าตรงที่จะเลี้ยวโค้งนี่แหละ
คงเสียหลักแล้วก็ถลายไปเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราจากการตรวจสอบแล้วก็ลงพื้นที่
ทำให้รู้ว่าเมื่อคืนเนี่ยค่ะผู้ตายขี่รถมาเร็วค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้มาด้วยความเร็วสูงเลย
ช่วงถนนศรีนครินมีด่านตรวจของตำรวจตั้งอยู่ด้วยนะคะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะหนีด่านมาจุดนี้เพื่อจะกลับรถ
แต่ด้วยความที่ไม่ชินทางก็เลยทำให้รถเนี่ยพุ่งไปชน
กับราวเหล็กแล้วก็ถลายลงไป เนี่ยพื้นคอนกรีต
ความจริงมันต้องกลับรถ ถูกต้องแต่ว่าพุ่งไปนู่นเลยอะค่ะ
ไปก็เจอสะพานเลย แล้วรถก็อยู่ข้างบน
ตัวคนขี่เนี่ยร่วงตกลงไปในน้ำแบบเนี้ยอืมเนี่ยนะคะเป็นลักษณะของการเกิดเหตุ
ก็อาจจะหมดสติก่อนด้วยพอจมลงไปในน้ำก็ทีนี้เสียชีวิตเลย
ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะ
เพราะว่าคนไม่ค่อยใช้สัญจรไปมา มีแต่คนไปกระโดดน้ำตาย
ตรงนั้นมีจริงแต่ว่าอุบัติเหตุไม่ค่อยมี
จุดเกิดเหตุตรงนี้ตอนกลางคืนจะมืดมากไม่มีไฟนะคะ
ผู้เสียชีวิตน่าจะขี่มาเร็วแล้วก็มันมืดด้วย
ก็เลยคาดว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้

ถ้าคนไม่รู้ทางไม่รู้หรอกว่ามีสะพานอยู่

เราเราเจอด่านตรงนู้นแล้วเขาก็ขับเร็วขับเร็ว
เขาก็ขึ้นนี่แต่เขาเขาเลี้ยวไม่ทันเขาก็เลยตุ้มตกน้ำไปเลยครับ ตอนนั้น
ตกปลาครับ หัวเขาไปชนกับไม้ตรงนู้นครับ
เรียกให้พวกคนพวก ใช่ครับที่เตะบอลมาช่วย ที่เตะบอล
เด็กเขาตกปลาอยู่เขาเห็นว่าหัวของคนขี่รถจักรยานยนต์น่าจะไปพุ่งชนกับ ต่อหม้อตรงนั้นก่อนอะ
แล้วพอหัวไปกระแทกหมดสติตกน้ำทีนี้เสียชีวิตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ครับ
พันตำรวจโทเสถียรวิทนมาลารองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพระโขนงบอกว่าหลังเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจร้อยเวรก็พยายามติดต่อยาดของผู้ตายให้เข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจแต่ว่าก็ยังติดต่อไม่ได้
ก็เลยแทนที่จะกลับรถพุ่งตกลงไปที่ท่าน้ำอันนี้เป็นประเด็นแรก
ประเด็นที่สองผู้ตายพยายามจะกลับรถใต้สะพาน
แต่ขี่มาเร็วมากเลี้ยวไม่ทันเสียหลักพุ่งลงท่าน้ำไปเลย
กรณีที่สามก็อาจจะเป็นไปได้ที่ผู้ตายมีสารเสพติดหรือมีแอลกอฮอล์
แต่ว่าอันนี้คือยังไม่สามารถตอบได้
ตำรวจต้องส่งศพไปสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อผ่าพิสูจน์ศพนะคะ
ส่วนพยานหลักฐานตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดเลยคุณผู้ชม
แต่ก็ได้มีการสั่งให้ตำรวจฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ตามเส้นทางที่คาดว่า
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาว่าวงจรปิดก่อนหน้านี้มันมีจุดไหนยังไงบ้าง
เส้นทางไหนมาบ้างจะได้ดูว่ามาจากตรงไหน
ขี่มาเร็วขนาดไหนก่อนที่มาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้นะคะ